ไปดูเรื่องราวความเชื่อกันหน่อยนะครับ

พาไปที่วัดสว่างอารมณ์ที่นี่
เขาบอกว่ามีหลายจุดจริงที่ไปขอโชคขอลาบ
อย่างเช่นจุดตรงนี้ครับ

นี่ฮะที่วัดสว่างอารมณ์
ชื่อเต็มเขานะวัดสว่างอารมณ์แคร์แถว

เรียกให้ถูกกันหน่อยแล้วกันเดี๋ยวก็จะไปผิดวัด

และจุดที่ได้รับความนิยมตรงนี้
นั่นก็คือจุดของหุ่นปั้นเซียนแป๊ะโรงศรี
โด่งดังมากนะจากจังหวัดปฐุมธานี
แล้วก็มีเสียงล่ำลือกันมาอย่างหนาหูว่า
บรรดาเจ้าสัวในเมืองไทย
และชาวจีนที่ร่ำรวยนั้น

ก็ต้องมากราบไหว้ที่นี่
เพราะว่าแป๊ะโรงศรีเป็นเหมือนเทพเจ้า
แห่งโชคลาภและการค้า เขาว่ากันอย่างนี้นะครับ

ถามนายสุธีบางน้ำวนเจ้าของรถบรรทุกสิบล้อที่อยู่เสนานิคมจังหวัด
บุรี คือเขาบอกว่าเนี่ยเป็นครั้งแรกของเขาเลยนะ
ที่เดินทางมาทำบุญขอโชคลาภที่วัดสว่างอารมณ์ ค่ะ
แล้วพบว่าวัดแห่งนี้มีหุ่นปั้นแป๊ะโรงศรีด้วย

เพราะเคยขับรถผ่านไปทางปฐุมธานี
แล้วเข้ากราบไหว้ขอพรแป๊ะโรงศรีที่นั่นด้วย
เขาบอกว่าส่วนใหญ่ก็โอเคเป็นไปตามที่หวังนะ
ขออะไรก็ได้อย่าง นั้น ก็เลยมา ขอเป็นสิทธิ์ครับวันนี้มา ทำอะไร ที่วัดสว่างอารมณ์คะ

บุหรี่กาแฟดอกไม้ทูบเทียนมาบูชามาถวาย
แล้วก็บนบานสารกล่าวไปว่า
หากได้โชคจากการเสี่ยงเซียมซีจะไปซื้อไปเลย
เฮ้ยจะไม่เอาบุหรี่แล้วนะจะมาเป็นไปร์ฟเลย
แล้วนอกจากนี้จะนำชุดเสื้อผ้ามาเปลี่ยนให้ด้วย
รวมถึงซื้อกาแฟผงขวดแล้วก็บุหรี่อีกสิบแท่งมาถวาย
คือเรียกได้ว่าจะมาถวายแก้บนแบบจัดเต็มอะ
ได้มาสามไม้สบายจิตสบายใจ
ได้มาสามไม้สามติ้ว

บอกแบบนี้ละกันเป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลนะจ๊ะ
แล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยครับ